คุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีกรณีตำรวจห้านายเนี่ย
บุกเข้าไปในบ้านสาวท้องไปค้นบ้านเขาแล้วก็ไปเรียกรับเงิน
สุดท้ายก็โดนผู้เสียหายในแจ้งความจับแล้วก็มีการสั่งย้ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดมีอีกหนึ่งกรณีคล้ายๆกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่ว่าพฤติการเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องนี้นะคะ
กรณีที่หญิงวัย สิบแปด ปีตั้งครรภ์สี่เดือนเนี่ยนะคะเขานำหลักฐานเนี่ยนะคะ
ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตำรวจสภโพธาราม
จังหวัดราชบุรี ห้า นาย ที่บุกเข้าไปค้นบ้านยามวิกาลเมื่อคืนวันที่ สาม มกราคม
โดยไม่มีหมายค้นก่อนจะบังคับยึดเงินสด เก้าพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ขูดรีดเงินอีก สามหมื่น บาทจนกระทั่งพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็มีคำสั่งย้ายตำรวจห้านายเนี่ยนะคะ
ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยออกจากพื้นที่แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกำชับ
ให้สอบสวนดำเนินคดีให้เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าล่าสุดนะคะมีในหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นผู้เสียหายรายใหม่นะคะ
เป็นชาวอำเภอโพธารามมาร้องเรียนแล้วก็มาเปิดโปงพฤติกรรมของตำรวจชุดเดียวกันค่ะ
เขาเล่าแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเคยถูกจับกลุ่มแล้ว
พยายามจะยัดยาบ้าสิบเมตรดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติด
แล้วก็มีการยึดรถจักรยานยนต์ไปหนึ่งคันแล้วแจ้งข้อหาคดีโพยหวยแทนนะคะ
เรื่องนี้ในหนุ่มเขาเล่าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเหตุเกิดคืนวันที่สามมกราคม
เหตุเกิดคืนวันเดียวกันกับรายแรกเลยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อน
ให้ช่วยพาไปดูยาให้สิบเมตรซึ่งเขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยว
แต่ว่าเพื่อนเนี่ยให้เงินร้อยบาทเป็นค่าจ้างให้พาไปตอนนั้นไม่มีเงินแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา
ก็เลยตัดสินใจรับจ้างพาไปโดยนัดกับเพื่อนว่าให้เอาเงินมาให้แล้วจะพาไป
พอถึงเวลาก็ไปจุดนัดหมายพอจอดรถก็มีรถกระบะมาจอดประกบ
เขาบอกตอนนั้นเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยวิ่งหนี
แต่มีตำรวจสามนายมาแล้วก็มีตำรวจอีกสองนายเนี่ย
นั่งรออยู่ในรถมาจับกลุ่มจับกลุ่มตัวเขาเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
ระหว่างจับกลุ่มตำรวจสั่งให้หมอบกับพื้น
แล้วก็ซ้อมด้วยการเตะถามว่าของอยู่ไหน
ก็เลยตอบไปว่าไม่มียาไม่มียาจริง
ก่อนที่ตำรวจจะบอกว่าไม่เป็นไรหาให้ได้
แล้วเขาก็โดนข้อหาจำหน่ายนะคะเพราะว่าเพื่อนในสั่งให้มาล่อซื้อยา
ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ค้ายาเสพติด
แค่เพื่อนเนี่ยพามาซื้อยาเท่านั้นค่ะตำรวจชุดดังกล่าวยังพาไปที่สภ.โพธาราม
แล้วก็ขู่จะยัดยาบ้าสิบเมตรแล้วก็มีการตั้งข้อหาจำหน่าย
เขาก็ขอร้องตำรวจไปยื่นข้อเสนอให้ไปหาล่อซื้อยา
แต่ว่าตัวเขาก็ไม่ทำอะค่ะก็เลยยื่นข้อเสนอใหม่อีกนะคะ
ก็คือยึดรถจักรยานยนต์เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นคดีโพยหวยแทนเนี่ยนะคะ
อะฟังเสียงเขาเล่าค่ะ เขาให้ผมไปล่อซื้อ
ทีนี้ผมก็ไม่รู้ไปทำยังไง ผมไม่ทำ
เขาก็เกลี้ยกล่อมผมอยู่พักผมผมไม่ไหวจริงพี่ผมผมขอเถอะ
ที่ผมจะได้รับเนี่ย เขาบอกว่า เอางี้

รถเรามอไซค์หรือยี่ห้ออะไร มอไซค์ครับเวฟ

ห้าครับ สีเขียวครับ

เดี๋ยวกูทำเป็นโพยหวยให้มึง

ถูกจับยาเสพติดแล้วก็เรียกรับเงินหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อแลกกับคดียาเสพติดให้เปลี่ยนเป็นคดีอาวุธปืน
ตอนนั้นเนี่ยเสียเงินไป หนึ่งหมื่น บาทติดคุก แปด เดือน อืม
พ้นโทษออกมาปลายปีก็มาถูกจับยัดคดียาอีกนะคะ

ทีนี้เรื่องนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ทราบเรื่องและให้ผู้เสียหายไปแจ้งความและจะมีการสอบสวนต่อไปค่ะ